บอกเลยว่าสถานการณ์โควิดทำให้ไลฟ์สไตล์และชีวิตของหลายคนหลายบ้านเปลี่ยนไป
อย่างคุณชมพู่อริยาบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ลูกสองก็จริง

ความน่ารักของลูกทั้งกิจกรรมต่างที่บ้านเธอมากมายเลย
ล่าสุดแม่ชมบอกเลยว่าอัพเลเวลไปอีกครั้งค่ะ
คุณแม่มาสายซอฟต์แล้วกันทำเบเกอรี่บ้างนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโชว์ลีลานวดแป้งให้ชาวเน็ตได้เห็นกันไปแล้วด้วย
ผลงานชิ้นล่าสุดที่โพสต์อวดลงโซเชียลบอกเลยว่า
หน้าตาดีเหมือนอบออกมาจากเตาร้านเบเกอรี่ชื่อดังเลยคุณดูน่าทานมากนะคะ
ส่วนเรื่องรสชาตินั้นแม่ชมการันตีเหมือนกัน
เขียนผ่านแคปชั่นมาเลยบอกว่าลูกผัวกินแล้วยังมีชีวิตอยู่

ก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อยากจะลองชิมฝีมือแม่ชมกันยกใหญ่
บางคนเนี่ยเชียร์แม่ชมบอกว่าเปิดร้านไปเลยก็ได้แม่
ดูแล้วแหมลูกค้าหลักมีอยู่สามคนแล้วนะ
ทั้งสายฟ้าทั้งพายุรวมไปถึงพ่อน็อตด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคุณแม่อย่างสาวมากกี้ราศีไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ
บ้านนี้นะคะเข้าครัวบ่อยนะทำขนมลงยูทูป
ส่วนคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนติดใจรสชาติก็เลยถือโอกาสนี้

เปิดรับออเดอร์ชีสเค้กสูตรพิเศษไม่ใช่สูตรจากใครที่ไหน
ก็ต้องเปิดรอบถัดไปแล้วเจ้าตัวบอกว่าปลื้มสุดเลยล่ะค่ะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะศิลปินดาราเห็นว่าเล่นละครละครเก่ง
ความสามารถที่ซ่อนอยู่ในลึกก็คือการทำอาหารนั่นเอง
แต่เอาจริงอย่างบ้านคุณชมพู่เนี่ยดิฉันชอบมากเลย
ชอบคุณแม่คุณชมพู่ด้วยทำหลากหลายเมนูอาหารอีสงอีสานเนี่ยแซ่บนัวมาหมด
ดิฉันชอบอะไรไหมพืชผักสวนครัวที่อยู่ที่บ้านเขาอะประหยัดดีเออนะคะ